ต่อกันที่ศึกยอดมวยไทยรัฐสุดสัปดาห์นี้นะคะ
คู่เอกเป็นการเจอกันของมวยหมัดกับมวยเข่า
ไปติดตามรายละเอียดจากคุณเอกชุมพรค่ะ
นักสู้สองแผ่นดินขุนศึกเอกบางไซ

รายนี้หายหน้าหายตาไปนานสี่ห้าเดือน
กลับมายืดเส้นยืดสายตะเวนต่อยอยู่ภูทรก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับ
ซ้อมอยู่กับประธานเอกบางไซที่ชนบุรีนะครับ
ไฟล์นี้ขอเดินชวนทะเลาะตั้งแต่หัววันตามสไตล์ครับ

เพราะว่าถ้าเกมยืดเยื้อไปนี่อาจจะเสียเปรียบวงในครับ
เขาเป็นมวยเข่าสูงยาวแทงเจ็บมาก ยกหนึ่งยกสองนี่เราวางเกมไว้ว่าจะทำยังไงก่อน
ก็ต้องมีหมัดครับต้องเน้นขู่ไปก่อนครับ
เจาะยางมาเจาะยาง ดักฝีมือดีๆครับ ครับ
ยกสามยกสี่เขาจับคอตีเข่าแน่นอนอันนี้แก้ไงพี่
ก็ต้องแก้ดันหน้าครับขวางออกครับดันออกแข้งครับ
ถ้าหนีไม่ออกวงในนี่เขาชวนแลกเขานี่เอาด้วยไหม ก็ต้องสู้ครับ ครับ
ต้องสู้ครับ ถ้าหนีไม่ออกก็สู้เขาเลยนะสู้เขา
อกมั่นใจขนาดไหนพี่ไฟล์นี้ว่าขุนศึกจะเอาชนะช้างศึกได้
ก็มั่นใจครับน่าจะชนะได้ครับแจ้งเกิดครับ
ส่วนฝั่งมุมน้ำเงินนะครับขุนเข่าเมืองประสาทช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์
เป็นมวยสูงยาวขวางแทงดีแทงเจ็บเหลือเกินครับรายนี้หรือเดิมนี่ก็
ชื่อเขมรน้อยนะครับเปลี่ยนชื่อมาเจ็ดไฟล์ชนะสี่แพ้สาม
ล่าสุดขึ้นลิฟต์ไปวัดชั้นกับปากกาเหล็กต่อหลักสอง
แต่แซงไม่ผ่านครับคนนี้เจอของหนักไม่ปะทะด้วยอาศัยดักเสียบขวางแทง
เราต้นเราก็ต้องไม่ประมาทครับเล่นลูกยาวไป
ถีบแล้วก็เตะแล้วก็มีบางจังหวะมีลูกดักแทงบ้างครับ
ยกหนึ่งยกสองพอยกสามเนี่ยเราก็ต้องเริ่มปะทะแล้ว
ปะทะมีเดินปั้มตีแล้วก็ฝางแทงครับ แต่ที่สำคัญคือไม่ประมาทเรื่องหมัด
เราต้องบล็อกหมัดให้แน่น ครับ ที่สำคัญเลยเกมป้องกันนี่คือบล็อกให้อยู่
เพราะเขาหนักแรงมากส่วนลูกทีเด็ดที่จะเอาชนะก็คือลูกขวางแทงของช้างศึก
ครับผมก็อยากจะให้แฟนมวยนะฮะติดตามไทยรัฐทีวีเสาร์นี้นะครับ
ช้างศึก ฟิตเต็มที่พร้อมที่จะผ่านมวยรุ่นพี่อย่างขุนศึกได้แน่นอนครับ
เอาละครับปิดท้ายด้วยกราฟิกอาวุธเด็ดนะครับ
เช่นดาวเด่นลูกเมืองเพชรยกหนึ่งที่ราชดำเนิน
เหนือศิลาทอนิยมศุกร์ยกสามที่อุดรธานี
ขณะที่ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์มีเข่าเป็นทีเด็ดนะครับ
เคยใช้พระเด็จศึกถึงน็อกมากว่าสิบไฟล์
อาทิขุนเดี่ยวพยัคฆ์คำพันธ์ยกสามที่ลุมพินี
ส่วนไฟล์ประทับใจชนะนิชาวคว้าเดิมพันสองแสนที่ราชดำเนิน
แล้วก็ชนะนวลไทยสจวิชิตแปดริ้วที่ราชดำเนิน
มวยคู่นี้มัดปะทะเข่าต้นเชื่อว่าขุนศึกไปก่อนนะครับ
แม้ว่าจะหายไปนานแต่ว่าได้น้ำหนักสองปอนด์

ส่วนเกมยาวเป็นหนังชีวิตต้องดูเข่าของช้างศึก
เสียบแต่ละทีนี่แหมต้องบอกว่าตัดคั่วหัวใจนะครับ
สุดท้ายใครหมู่ใครจ่าแล้วเจอกันเสาร์นี้ศึกยอดมวยไทยรัฐ
มวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ